ดูเหตุการณ์ที่ระยองนะไม่น่าเชื่อนะฮะอยู่บนถนนแท้นะ
ต่างฝ่ายต่างขับรถกระบะกันอยู่แท้

อ้าวเหรอคะไม่ผ่านกระจงกระจก
สบตากันแล้วมองหน้าหาเรื่องกัน
สุดท้ายจอดรถลงไปโอ้โหใส่กันใหญ่เลยนะครับ
มีคนหนึ่งถูกฟันเข้าไปเจ็บหนักเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

เต็มคอเลยอะ แล้วดูมึงดูมึงง้างเลย
นี่ฮะเอาเอาตอนแรกนี่ตรงนี้ก่อน
อันนี้ตอนที่ถูกฟันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูตอนแรกหน่อย

เจ็บเนี่ยเขาเปิดประตูรถลงไปนะฮะเพื่อจะไป เอาเรื่องกับอีกคันนึง
จอดอยู่ตรงนู้นนะฮะริมถนน แต่ปรากฏว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ย
เขามีมีด ก็เลยโดนฟันเข้าไปเจ็บหนักเลยนะฮะ
เขาเป็นรถที่เขามีคนงานมาด้วย
เดี๋ยวถ้ามีตอนแรกจะให้ดูนะครับทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ริมถนนสุขุมวิทย์ที่ตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
ผู้ที่บาดเจ็บนะฮะ คือนายคงศักดิ์ขำอิงอายุสี่สิบสามปีนะครับ
ถูกมีดฟันที่ศีรษะฝ่ามือแล้วก็กกหูจนเป็นแผลชะกันนะฮะ
หลังจากถูกฟันเนี่ยพี่ชายของคนเจ็บ เขาก็นำตัวส่งโรงพยาบาลระยอง
ส่วนคู่กรณีอีกฝั่งหนึ่งนะครับเขามีกันสี่คนเป็นผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่ง
ทำโทรศัพท์มือถือตกไว้เครื่องนึง นี่ตอนจอดรถเนี่ยมีคนวิ่งกรูกันลงไปเนี่ยฮะ
นี่ฮะจังหวะ คือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยบอกว่า
หลังจากเลิกงานจากไซส์งานก่อสร้างนะ ก็มากันในเพื่อนร่วมงานทั้งหมดเนี่ยแปดคน
นั่งท้ายรถกระบะเพื่อจะกลับที่พักกันคงศักดิ์คนเจ็บนี่เป็นคนขับ
มาถึงสี่แยกไฟแดงตะพง ได้เจอรถกระบะของคนที่เป็นคู่กรณี
อันนี้ทางทางฝั่งนี้เขาบอกนะ ก็ฝั่งนั้นเนี่ยเขาบีบแตร่ใส่รถกระบะ
แบบบีบไล่หลังมาก่อนนะตอนนั้นทางคงศักดิ์คนขับรถก็หันไปมองตามเสียงแตรที่ดังขึ้น
ก็มองแบบไม่ได้คิดอะไร อยู่อยู่คนร้ายเนี่ยขับรถไล่มาประกบข้าง
แล้วเครื่องขวดเบียร์ใส่รถกระบะเขา แล้วก็ขับไล่บี้มาตลอด
คงศักดิ์ก็เลยตัดสินใจ เลี้ยวรถเข้าตรงนี้เลยฮะจอดรถข้างทาง
ฝั่งนั้นก็จอดเหมือนกัน แล้วทีนี้ก็ต่างฝ่ายต่างก็วิ่งกรูเข้าใส่กัน
แต่ฝั่งนั้นเนี่ยนะที่มากันผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่งเนี่ยเขาถือมีดลงมาด้วย
คงศักดิ์ก็เลยถูกฟันเข้าไปล้มฟุบอยู่ที่ข้างถนนริมถนนเนี่ยก็ต้องช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล
นี่ฮะ ยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องบาดหมางมาก่อนเจอกันบนท้องถนนแบบแค่นั้นเลย
แต่ก็แปลกใจเนอะอยู่ในรถมันแบบมันมองหน้ากันระหว่างรถอย่างนี้เหรอ
ใช่คือทางพี่ชายของคงศักดิ์เนี่ยเราก็ไปถามเพิ่มนะ อันนี้คนงานเขาบอกว่าเขาอยู่ท้ายรถเขารู้แค่ว่า ค่ะ
ฝั่งนั้นเนี่ยบีบแตร่ไล่เขา แล้วพอคงศักดิ์แบบเหมือนกับหันไปมอง อาจจะเปิดกระจกรถขับรถ
ฝั่งนั้นก็ประกบข้างแล้วเครื่องขวดเบียร์ใส่เลย แต่นี่ฮะพี่ชายของคนเจ็บนะฮะพี่ชายของคงศักดิ์นะครับบอกว่าอย่างนี้
ก่อนที่จะเครื่องขวดเบียร์เนี่ยตอนที่บีบแตรกันแล้วแล้วน้องชายหันไปมองเนี่ยแล้วคันนั้นขับมาประกบข้างเนี่ย
คันนั้นเนี่ยตะโกนถามว่า มองทำไม มองหน้าทำไม น้องชายก็เลยบอกว่าก็มีตาก็เลยมอง
เท่านั้นแหละขวดเบียร์เครื่องมาเลย อ่าแล้วน้องชายก็จอดรถข้างทางแล้วทีนี้ก็นี่ฮะตุบตับตุบตับ ค่ะ
น้องก็ถูกแทงถูกฟันเข้าไป ตำรวจบอกว่าพอจะรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ที่พื้นที่สัตหีบชนบุรีนะฮะแต่ที่เกิดเหตุอยู่ที่จังหวัดระยอง
เพราะว่ามีโทรศัพท์มือถือของฝั่งคู่กรณีของเขาเนี่ยมันตกอยู่ที่ถนน
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน ฟังทางพี่ชายคนเจ็บหน่อยนะฮะ
อาจเกินนะแบบนี้ผมว่า ทำเกินกว่าเหตุไหม
ทำเกินกว่าเหตุแล้วผมผมมองว่า ผมมองว่าถ้าถ้าเป็นคนอื่นเขาจะคิดยังไง
แต่เป็นผมผมว่าไม่น่าเอาไว้ต้องเอาให้ที่สุด
เอาเรื่องถึงที่สุดนะใช่ถ้าจับไม่ได้ผมจะจับเองให้มา
ให้มามอบตัว มันหัวร้อนเกินไปเปล่านะครับ ครับ
ก็อยากจะฝากบอกไว้ถึงพวกเขาด้วยว่าเออใจเย็นๆหน่อยเพราะว่า ทุกคนเขาก็มีขีดจำกัดด้วยกันทั้งหมดนะนะทุกคนนะนะ เอาเป็นว่าอาการของคนเจ็บตอนนี้นะครับเย็บสามสิบสองเข็มนะฮะ ยังต้องอยู่ โอ้โห
พยาบาลนะฮะ ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ต้องไล่ติดตามจับกลุ่ม
ตัวกันต่อไป แล้วก็ต้องมาไล่สอบถามกันต่อว่าอะไรยังไงกันแน่แต่เอาเป็นว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาใช้มีดอะ อืม ค่ะก็มีตั้งแต่บีบแตรเปิดกระจกด่ากันมองหน้ากันแล้วบานปลายแบบนี้ ครับ